วัดราชบุรีไปกินของถูกของดีกันดีกว่ากับบะหมี่ห่อแค่สิบบาท ว้าว

เอางี้ละกันครับไปที่ร้านเจ๊ง้อศรีเมืองร้านบะหมี่หมูแดงเจ้าดังที่เปิดขายมากว่าสามสิบปี
ตั้งอยู่ที่ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีร้านนี้เขาทำบะหมี่หมูแดง
ห่อละสิบบาทจริงห่อละสิบบาท
เพื่อช่วยเหลือประชาชนครับแนวคิดนี้เป็นของนางรัชนีวันหงทอง
ใครอะเจ๊ง้อโถไม่บอกแต่แรกจะได้ร้องอ๋อเลย เจ๊ง้อ
ไงล่ะครับเจ้าของร้านว่าโอ้จะรีบอ๋อไปไหน ยัง ไม่ได้จะบอกชื่อบอกอายุให้จบเลย โอ้โฮ ฟัง ก่อน
อายุเธอนะครับหกสิบห้าปีเจ๊ง้อใจดีใจดี

ถูกต้องครับคุณชิสาเธอเปิดร้านขายบะหมี่ราคาถูกมานานแล้ว
แต่ก่อน ห้า บาทเอง จริงๆ เดี๋ยวนี้ขอขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ไม่ได้มากอะไร อุ้ยถูก

อีกห้าบาทก็เป็นสิบบาทถูกไหมล่ะแล้วเขาเปิดขายตั้งแต่ตีสี่จนถึงเที่ยง
เผลอๆวันไหนขายดีไม่ทันจะเที่ยง เบิร์ดแล้ว เออจริงๆแม้ว่าจะขายในราคาสิบบาท อืม
แต่ปริมาณนี่ยอดเยี่ยมเพราะว่ามีครบทั้งเส้นหมูแดงแล้วก็มีมากมายหลายอย่างด้วย

ผัดกะเพรา โอ้โห ผัดกะเพรา

โอ้ยขายได้เยอะเอาลองเดากันดูไหมล่ะ
เอ่อร้อยห่อ พันห่ออะ
โอ้โหน้อยไปน้อยไปน้อยไปจริง
จริงเหรอ สองพันห้าร้อยห่อ ว้าย นี่

วันเจ๊ง้อไม่คุยกับใครเลยนะ
ก็สองพันห้าร้อยห่อโอ้โหไม่ต้องคุยกับใครแล้ว
เจ๊ง้อไม่ทำท่านั้นเจ๊ง้อทำท่านี้

สมัยก่อนตอนไม่มีลูกน้องเจ๊ง้อไม่มีใครง้อเลยแล้วไม่ง้อใครด้วย
เออนั่งพับห่ออย่างเดียวเลย

แหละคนขยันเขาก็ร่ำรวยนะ